คุณผู้ชมกับน้องนาวเนี่ยค่ะเราไปเจอใครรู้ไหมคะ
พิงพลอยน้องพิงพลอยนะคะเป็นนางเอกชื่อดังวิกหมอชิดค่ะตอนนี้มีงานละครแน่นมากค่ะ
ที่ผ่านมา ห้าหก เรื่อง ต่อจากนี้ก็อีก สาม เรื่อง
ล่าสุดเนี่ยจะเล่นละครกับคุณธันวาด้วยนะคะเรียกได้ว่างานปังจริงค่ะ
น้องก็บอกว่าพี่หนูทำงานได้เยอะ จ้างมาเลยจองตัวมาเลยนะคะสบายมากเลยค่ะ
มีงานทำก็ดีกว่านั่งเหงาอยู่กับบ้านอันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะคะ
ส่วนละครเรื่องใหม่กับคู่จิ้นหนุ่มยูโรนะคะคงต้องรอไปก่อนค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมล่าสุดพิงพลอยเนี่ยเพิ่งยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ยูโรในงาน fan meeting ภาพนี้แหละค่ะ
หลายคนแบบประทับจงประทับใจมากแล้วก็คือมีแซวกันด้วย
คือยูโรเขินจนแบบว่าแก้มแดงอายไปเลยคุณผู้ชม
และที่พิ้งพลอยไปให้กำลังใจอีกหนึ่งคู่จิ้นก็คือพี่โก้วสินค่ะ
ตอนที่เกิดดราม่าหมดสัญญากับช่องเนี่ยค่ะ
เพราะว่าวันนั้นไปเดินห้างที่พี่โก้เขาไปร้องเพลงพอดี
ก็เลยชวนคุณพ่อคุณแม่แวะไปให้กำลังใจหลังเวทีค่ะ
และเชื่อว่าพี่โก้ทำดีที่สุดแล้ว
เราไปฟังทั้งหมดจากน้องพิ้งพลอยกันหน่อยค่ะ
ไงบ้างคะได้คุยกับพี่โก้แล้ว
ก็หนูคิดว่าพี่เขากำลังใจดี
แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดี
แล้วก็หนูคิดว่าพี่เขา ตัดสินใจ
เราก็ได้แต่อยู่ให้กำลังใจกันค่ะ
แล้วก็เป็นพี่น้องที่ดีกันตลอด

ก็ฝากฝากติดตามผลงานแล้วกันเนาะ
ทั้งของยูโรตอนนี้ก็มีเปิดละครใหม่ด้วย

ก็ฝากเป็นซัพพอร์ตผลงานของเราทั้งสองคนก็แล้วกันค่ะ